คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครราชศรีมาชาวบ้านบัวใหญ่เขาจัดงานแห่บุญพเวทยี่สิบสองอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับ
นี่เป็นขบวนยาวแบบนี้เลยนะใครไม่เคยเห็นดูซะนี่เขาจะทำกันแบบนี้แหละครับ

ชาวบ้านหัวหนองพัฒนาตำบลบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
เขาจัดพิธีประจำปีเลยนะอย่างแห่บุญภเวทเข้าเมือง
คือมันตรงตามช่วง ยี่สิบสอง ของชาวอีสานที่เขาว่ากันเอาไว้

เอออ้าวภายในงานนะครับจะมีการจัดขบวนพาเหรดอัญเชิญพระเวสสันดร
ซึ่งในขบวนก็มีอะไรบ้างอะการถือป้ายยาวแบบนี้นะครับ
เพื่อเป็นการแสดงชาติต่างของพระพุทธเจ้า
ค่ะ พร้อมกับมีการแต่งตัวด้วยนี่นี่นี่ ชูชูอะไรชูอะไร ชู
ชูชูมือชูมือ โอ้ยจะบ้าแล้วไม่ใช่ชูชูที่แบบว่าขโมย ลูก
พักผ่อนอยู่ เออ ชูอะไรล่ะ ไอ้เราก็คิดแค่ว่าเออกะว่าชูใจชูใจก็ฮากรุบกริบแล้ว เอาชูวิทย์มาเลยเหรอ ค่ะ เลยอะ ตกลงชูวิทย์ไม่มา ไม่ได้เหรอ

ก็บอกแต่แรกก็จบแล้ว เออให้ลุ้นตั้งนานใช่ไหม
เอามีพระเวสสันดรมีพระนางมัทรีนะครับคุณผู้ชม

ชาวบ้านเขาก็มารวมตัวกันที่นี่ทำบุญสืบสารบุญภเวทกันครับ
ภายในงานก็มีการฟังเทศฟังธรรมเนาะแล้วก็เป็นการฟังเทศสูงสุดอย่างเทศมหาชาติ
เพื่อให้ชาวบ้านที่มาร่วมฟังธรรมในครั้งนี้ได้รับบุญสูงสุดนั่นเองครับ
ภายในงานนะฮะมีการจุดประทัดเสียงทายให้คนที่มาร่วมงานได้ลุ้นกันอีกด้วย
เดี๋ยวนี้นะประทัดเสี่ยงทายมีแทบทุกพิธีแล้ว

อย่างสมัยก่อนบางพิธีเขาก็ไม่มี

แล้วใครเป็นคนขึ้นไปเกี่ยวแล้วใครเป็นคนเอาลงมา

แต่อันนั้นไม่สำคัญสำคัญตรงที่ได้มาแล้ว

โอ๊ยตายแล้วมันเป็นยา มันไม่รู้อะมันคืออะไรอะ ทำไมอะ โถเกือบขาดหมด

จุดใหม่เลยจุดใหม่เลย ไม่ได้หมดแล้วกล่องหนึ่ง
ใช่ โคตรเซ็ง เอาเป็นว่ามันต้องใช้จินตนาการและวิจารณญาณในการรับชม
ถ่ายรูปเสร็จแล้วส่งมาในโอเพ่นแชทไหม
จะบอกให้คุณผู้ชมจะเปลี่ยนช่องก็ตอนนี้แหละ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยน
เดี๋ยวรอเขาส่งไลน์กรุ๊ปหาคุณชนะก่อน
เออดูกันอีกทีแล้วกันแล้วไปคิดเอาเอง
ครับค่ะเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวคุณทำอะไร พยายามโยง